ที่จังหวัดปราจีนบุรีคุณผู้ชมฮะศุกร์ที่แล้ว
มีผู้หญิงผู้ชายสองคน สนิทกันนะเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ ฮะ
ไปงานเลี้ยงแต่ขากลับเนี่ยหายไปฮะ
เพื่อนญาติติดต่อไม่ได้ ไปแจ้งความกับตำรวจเลย ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ มีชาวบ้านไปเจอเบาะแสครับ
เป็นรองเท้าผู้หญิงลอยอยู่แล้วมีชิ้นส่วนของรถเนี่ยฮะ
อยู่แถวริมขอบสระนี่รองเท้าผู้หญิงนะ
ก็เลยลองไปงมดูปรากฏรถของทั้งคู่จมน้ำครับ
เป็นสระน้ำในพื้นที่บ้านเขาปูนบ้านหนองม่วงหมู่สิบสี่
ตำบลนนทรีย์ที่ปราจีนบุรี อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมฮะ
จะมีทั้งรองเท้าผู้หญิงลอยอยู่ในสระแล้วก็ชิ้นส่วนกระบะ
แล้วก็รอยล้อรถเนี่ยเสียหลักลงไปในสระน้ำ
คาดว่าเป็นร่องรอยของรถนายสามารถผู้จัดการฟาร์มสุกรแห่งหนึ่ง
และนางสาวทัศนาเจ้าหน้าที่อบตในอำเภอนาดีที่นั่งมาด้วยกัน
แล้วทั้งคู่เนี่ยหายตัวไปตั้งแต่กลางดึกคืนวันศุกร์ที่แล้วสองธันวาคม
ขณะตอนที่พวกเขาเนี่ยขับรถกลับจากงานเลี้ยงครับ
อย่างที่เล่าไปญาติกับเพื่อนไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพกบินบุรี
แล้วก็ประกาศตามหาทางเฟซบุ๊กนี่ฮะ
นี่คือประกาศตามหาที่เพื่อนและญาติญาติเขาตามหาอยู่
พอเจอเบาะแสแบบนั้นเจ้าหน้าที่อาสาและชุดประดาน้ำ
ของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
ลงนะฮะลงน้ำค้นหาเลยนี่
กู้ขึ้นมาได้ครับเป็นกระบะสี่ประตูสีดำ
ทะเบียน หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นครราชสีมา
พอนำรถขึ้นมาได้หน้ารถเนี่ยคุณผู้ชมมาเสียหายครับ
ประตูรถปิดทั้งสี่ด้านนะนี่ต้องทุบทุบกระจก คนขับเข้าไป
ไปเจอในรถเนี่ยเจอศพของทั้งสองคนครับคือนายสามารถและนางสาวทัศนา
แต่ว่าศพทั้งคู่นี่มาอยู่ตรงประตูหลังนะ
ก็น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวันครับเพราะอย่างที่บอกไปทั้งคู่หายไป
ตั้งแต่คืนศุกร์ที่แล้วมาเจอตอนเย็นเมื่อวานนี้
ญาติและเพื่อนทั้งสองคนยืนยันว่าทั้งคู่สนิทกันเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานอะไรกันคาดว่าทั้งคู่น่าจะดื่มมาจากงานเลี้ยงแล้วก็เมาแหละ อื
ทำให้ตอนขับรถเนี่ยเสียหลักจนเกิดอุบัติเหตุแล้วตกลงไปในสระน้ำครับ
เบื้องต้นตำรวจสภกบินบุรีคาดว่า รถก็คงเสียหลักตกไปในสระน้ำแล้วก็จมลงไปจมลงไปจนถึงขนาดที่ว่า จมมิดอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งไม่มีใครผ่านไปเห็นเลย
คือทั้งสองคนนี่ตอนเจอศพไปอยู่ด้านหลังแล้วใช่ไหม

คือคาดการณ์แบบนี้เวลาเราเห็นรถจมน้ำข่าวรถจมน้ำ
พอรถจมน้ำปั๊บเนี่ยส่วนที่มันจะจมก่อนคือหัว
ที่ติดอยู่ข้างในมันทำไงข้างหน้าจมก็หนีไปข้างหลังก็ดิ ก็ตะเกียกตะกายหนีไปข้างหลังอันนี้เป็นการคาดการณ์ ไปข้างหลัง
จากเหตุการณ์ที่เราดูข่าวไปแล้วเราก็วิเคราะห์กันไปด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่พอถึงแม้ว่าส่วนหน้ามันจมลงไปก่อนแต่มันจมลงไปมิดเลยไง

เจ้าหน้าที่ก็ส่งร่างทั้งคู่ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลกบินบุรีฮะ
เพื่อจะหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป